คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวเที่ยงกันต่อนะครับ
เที่ยงแบบนี้คุณผู้ชมรู้สึกยังไงร้อนไหมฮะ
ดิฉันรู้สึกอบอ้าวร้อนมาวันสองวันแล้วคุณ
ผมอยากจะถอดสูตรเหรอ เหรอ ใจเย็นๆก่อนค่ะ
เพราะว่าวันนี้ สอง มีนาคมกรมอุตุนิยมวิทยา
ประกาศว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อน

วันนี้วันแรกนะ วันนี้วันแรกฮะแต่ต้องบอกแบบนี้
ปลายหนาวต้นร้อนแต่ยังมีฝน
โอ้โหสามฤดูอยู่ในช่วงนี้เลย เพราะอะไรคุณผู้ชมฮะ ใช่
คือประเทศไทยสิ้นสุดฤดูหนาว
และเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ
กลางวันพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณประเทศไทยเนี่ย
จะมีอากาศร้อนโดยเฉพาะตอนบนของประเทศ
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
โอ้โหร้อนมากคุณนะแต่ว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ

ตอนนี้ถือว่าได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้
หรือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมแทน
นี่คือสัญลักษณ์ครับในการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย

ช่วงปลายหนาวต้นร้อนแบบนี้
ลักษณะอากาศจะแปรปรวนมีฝนตกเป็นระยะระยะนะครับ
เหนืออีสานมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อไปอีกระยะหนึ่ง

ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมปีหกห้า
ประกาศไว้จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
อากาศแปรปรวนนะดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะ

ทีมข่าวสำรวจตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศกันสักหน่อย

ในช่วงเช้าในพื้นราบสภาพอากาศยังคงเย็นอยู่

มันเหมือนจะฝนตกครึ้มอยู่แบบนี้นะครับ
ประชาชนก็ยังสวมใส่เสื้อกันหนาวอยู่ได้บ้างนะฮะ
ขณะที่สภาพอากาศบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท
เช้านี้อุณหภูมิบนยอดดอยยังหนาวจัดอยู่นะฮะ

ช่วงเช้าผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

กับสภาพอากาศที่มันแปรปรวนในช่วงนี้
คือเขาบอกว่ากลางคืนนะคุณนะ
กลางคืนมันร้อนอบอ้าวซะแล้ว
แต่พอรุ่งเช้าอากาศกลับมาหนาวเย็นอีก
ร่างกายตอนนี้ปรับตัวไม่ค่อยจะทันแล้วนะฮะ
ดังนั้นตอนนี้โอ้โหชาวบ้านชาวช่องต้องรักษาสุขภาพให้ดี
โดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กนะครับ
เพราะยิ่งถ้าเข้าฤดูร้อนของทุกปี
จังหวัดเชียงใหม่ก็ประสบกับปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก
เกินค่ามาตรฐานทุกปีเลยนะฮะ
เอาฟังเสียงชาวเจียงใหม่หน่อยเจ้า
อากาศในปีนี้ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ก็คือหน้าหนาวก็ไม่ค่อยหนาวค่ะมีฝนตกนะคะ
ช่วงนี้ก็เริ่มร้อนขึ้นมาค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องหมอกควันนะคะ
ก็จะมีอาการแสบตาอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เราใส่แมสเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็จะผลกระทบเรื่องการหายใจอะไรอย่างนี้
ก็จะมีน้อยลงค่ะ นั่นแหละฮะ
ผมก็เลยมาประกาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว
ขอบคุณพระอาทิตย์ที่ทำให้ชีวิตเป็นสุข

หลายคนบอกร้อนเหลือเกินนะคะ